ที่อ่างทองตอนนี้ก็สถานการณ์ไม่สู้ดีเพราะว่า
น้ำมันขยายวงกว้างน้ำจากแม่น้ำน้อยแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ มัน โอ้โห หันมาดูภาพ
คุณผู้ชมครับดูสิครับ ที่เลยอะ เออมันเต็มพื้นที่จริงๆนะ
น้ำหลากนะฮะน้ำท่วมทุ่ง
โอ้โหเต็มไปหมดแล้วอะ
บ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรในสี่อำเภอของอ่างทองครับ
ถูกน้ำไหลบ่าเข้าท่วม อย่างรวดเร็วฮะ
อำเภอไหนบ้างโพทอง ไปวิเศษก็คือวิเศษชายชาญชายโย

หลังจากปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยและแม่น้ำเจ้าพระยา
มันไหลมาบรรจบพบกันพอดี
ทำให้สถานการณ์อุทธกภัยขยายวงกว้างไปสุด

เล่าบอกว่าโอ้โหน้ำมาเร็วมาก
ทำให้บ้านชั้นเดียวนี่ครับเร็วไม่เร็ว

ต้องขนย้ายข้าวของกันล่ะเพราะอะไร
มันแหม่ตอนนี้มันมันหมดชั้นหนึ่งแล้วนะ
ถึงหลังคาแล้วนะครับ

นี่ทั้งฟูกทั้งโซฟาต้องเอาไปหมดเลย
ใช่ฮะเพราะไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอีกแค่ไหน
แล้วก็ต้องเร่งจัดหาบ้านพักชั่วคราว

มีการเสริมแนวคันดินกั้นน้ำให้สูงขึ้นด้วย
คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดอ่างทองนะ

หน้าสารกลางจังหวัดในระดับน้ำอยู่ที่เก้าเมตรห้าสิบสองเซนติเมตร
จากระดับตลิ่ง สิบ เมตร
ปริ่มมากปริ่มปริ่มปริ๊บเลยแหละ
ขณะนี้มีชาวบ้านเดือดร้อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ครอบครัว
วิเศษชายชาญ ป่าโมก ชัยโย โพทอง แสวงหา และอำเภอเมือง
ส่งใจไปอีกจังหวัดอ่างทองอย่าลืมเขานะครับ
แฟนข่าวคนไหนอยู่อ่างทองอยู่สิงห์บุรีอายุทยามาบอกกันหน่อยว่า
ระดับน้ำในสัปดาห์นี้มันเริ่มลดลงบ้างหรือยังนะ